เดี๋ยวไปที่ฉะเชิงเซานะฮะตำรวจต้องปิดถนนนะครับ
เพื่อเข้าระงับเหตุตาวัยเจ็ดสิบปีคนหนึ่ง
คลุ้มคลั่งแล้วก็ไปเดินถือขวานขวางถนนอยู่นะฮะ

มากลับบ้านกันแล้ว ขวานออกก่อนลุง เอาออกเอาออก เอาออก เอาเล็กเล็กเล็กเล็กออกเล็กออก เล็กเล็กทุกกองนะเล็กออกเอาเล็กออก โอเค มามาเคลียร์เอาออกไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือกุญแจมือ โอเคโอเค ใส่กุญแจมือเลย

ภาพจาก ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปเอาไว้นะครับส่วนนี้เป็นกล้องติดหมวกของตำรวจสายตรวจนะฮะ
เข้าไประงับเหตุผู้ชายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ
ชื่อในใจนะฮะคลุมคลั่งเดินควงขวานสเปะสปะอยู่ตามถนนสายทุ่งสะดาวไซทอง
ระยะทางจากบ้านของเขามาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ
ชาวบ้านที่เจอก็หวาดกลัวนะฮะบางคนต้องจอดรถนะครับ
เขากลัวจะถูกทำร้ายนะฮะพยายามบอกให้เขาวางขวานก็ไม่วาง
สุดท้ายแจ้งตำรวจนะฮะสพแปลงยาวที่ฉะเชิงเซาก็มาระงับเหตุ
ทีแรกเข้าไปพูดคุยก่อนนะครับเกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธเป็นชั่วโมงนะครับ
ไม่ยอมวางอาวุธนะฮะแล้วมีทีท่าจะต่อสู้ด้วยนะครับ
ตำรวจก็เลยต้องบุกเข้าชาร์จนะครับ คือตาใจแกอายุเจ็ดสิบ
แต่ว่าแกมีขวานนะฮะแล้วก็เรี่ยวแรงก็เยอะนะฮะ
ต้องใช้ตำรวจหลายคนนะครับกว่าจะคุมตัวได้
รวมแล้วเนี่ยใช้เวลาสามชั่วโมงนะครับท่ามกลางการลุ้นระทึกของชาวบ้านนะฮะ
โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะครับทั้งตำรวจแล้วก็ชาวบ้าน
นี่ตาที่คลุมคลั่งอยู่นะครับตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาเรื่องของอาการบาดเจ็บ
ระหว่างที่ถูกเข้าชาร์จนะฮะแล้วก็ไปตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจต่างด้วยนะครับ ค่ะ